ใครที่เป็นผู้ชายสายเจ้าชู้ฟังข่าวนี้ไว้ให้ดีเลยนะคะ
เพราะว่าความเจ้าชู้เนี่ยบางทีเนี่ยมันให้โทษถึงตายเลยนะ
โอ้โห คือ ค่ะ คือเรื่องของความหึงหวงเนี่ยมันเราอ่านกันมาหลายข่าวแล้วนะพี่อุ๋ยเนาะ อ่าฮะ
สุดท้ายแล้วมันก็จบลงด้วยชีวิตจริงคราวนี้เป็นฝ่ายชายบ้างค่ะที่ถึงคราวถึงคาดนะคะ
เป็นนุ่มใหญ่เชียงใหม่คนนึงมีภรรยาอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว
ไปมีผู้หญิงอีกคนนึงค่ะไม่พอกำลังจะมีคนที่สาม
คนที่สองไม่พอใจ ทะเลาะมีปากเสียงกันสุดท้ายเอามีดแทงเลยค่ะ ตายเลยนะ ค่ะ ถึงแก่ชีวิตเลยนะ
คุณผู้ชมฟังไว้นะคะเป็นอุทาหรณ์เลยนะค่ะ
ข่าวนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านขายของชำ
ตำบลป่าตุ้มอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

พบร่างของนายสุภาพแสงคำวัยห้าสิบเอ็ดปี

แทงเข้าไปที่บริเวณกลางหลังเลยนะคะ

ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอำเภอพร้าวค่ะ
ในที่เกิดเหตุพบนางลำยองจันแดงวัยห้าสิบปี

เป็นคนใช้มีดเล่มนี้แทงนายสุภาพเอง
สาเหตุเพราะว่าทะเลาะกันเรื่องชู้สาว
ซึ่งหลังจากที่นำตัวนายสุภาพส่งโรงพยาบาลแล้วก็

ภายหลังว่านายสุภาพเสียชีวิตแล้ว

ทีนี้เหตุการณ์มันเป็นยังไงมายังไงเนี่ย
ฟังตำรวจเขาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะคะ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพร้าว

ฉันชู้สาวกับนางลำยองคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ

นายสุภาพเขาก็ไปหานางลำยองที่บ้าน

เพราะระแวงว่านายสุภาพเนี่ย

ทะเลาะกันด่าทอกัน

แล้วก็ไปนั่งดื่มสุราอีกร้านหนึ่ง
นะคะนางลำยองเนี่ยเขาก็ตามออกมา

ซึ่งประโยคสุดท้ายก่อนที่ฟัง

เอาสองแล้วยังจะเอาสามอีก

ก็เลยเอามือคว้ามีดที่วางอยู่ในตระก้ารถจักรยานเนี่ยเสียบเข้าไปกลางหลังด้วยอารมณ์หึงแล้วก็โมโหค่ะเสียบครั้งเดียวเลยนายสุภาพก็ล้มลงแล้วก็ถูกนำส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ชาวบ้านเขาก็มามุงดูการทำแผนกันค่ะ
แต่ว่าไม่มีใครตะโกนสาบแช่งผู้ต้องหาเลยนะ

อันนี้เขาบอกว่าเขาเห็นใจผู้หญิง
ทนความเจ้าชู้ของผู้ชายไม่ไหว
ตำรวจก็แจ้งข้อหานางลำยองไปนะคะ

ก็อาจจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่เจ้าชู้นะคะ

ไม่อยู่ค่ะ เตือนไว้นะ ฝากเตือนไว้ด้วย